มามาถึงข่าวนี้ค่ะหกโมงสามสิบแปดนาที
ขานเวลานิดนึงจะบอกว่าให้ฟังข่าวนี้ดี

พี่เบิร์ตว่ากระแสมันจะลดลงหรือทัวร์มันจะลงมากขึ้น

เรื่องนี้ที่จะเล่าเนี่ยคือเรื่องทนายค่ะ
ทนายพัฒน์หรือที่เราเรียกว่าทนายแอมทนายแอม

เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคือวันที่ทนายพัฒน์
จากปากแม้แต่คำเดียวว่า กำลังจะไม่ได้เป็นทนายให้แอม แต่
พอมาเมื่อวานนักข่าวยกหูโทรหา ทนายพัฒน์บอกว่าตอน ครับ
นี้ทนายพัฒน์ไม่ได้เป็นทนายให้แอมแล้วนะคะ เพราะว่าทนาย
พัฒน์เป็นทนายในชั้นสอบสวน ส่วนในชั้นศาลให้เป็นทนายคน เออ
อื่นเรียบร้อยแล้ว คืออันนี้คือทนายพัฒน์ถอนตัวหรือว่าแอมขอเปลี่ยน เขา
บอกว่าแอม แอมเป็นคนขอเปลี่ยนเหรอ นี่เธอจะมาพูดลอยๆไม่ได้นะน้ำแข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังข่าวนี้เพราะอะไรเราไปคุยกับทนายพัฒน์มา
โทรหาทนายพัฒน์ เดี๋ยวจะคัดเสียงสัมภาษณ์ให้ได้ฟังกันต้อง เออ
สุวรรณวัฒน์ทนายความของแอมเนี่ยนะ ตอนนี้เราเรียกทนาย
แอมเหมือนเดิมไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าสิ้นสุดการทำหน้าที่แล้วอืม
แอมเนี่ยไปแต่งตั้งทนายคนใหม่แล้วเซ็นแล้วนะ
เซ็นใบตั้งทนายสองใบเรียบร้อยแล้วด้วย

ทนายแอมบอกว่าอ๋องั้นเดี๋ยว

ทนายพัฒน์บอกว่างั้นเดี๋ยวบอกชื่อเลยละกันนะคะ
เผื่อจะได้ไปสอบถามกัน
ชื่อว่าทนายชินคุบไทยกรค่ะ
แล้ววันสุดท้ายที่ทนายพัฒน์ทำหน้าที่ทนายให้กับแอมเนี่ย
ก็คือวันที่ทนายพัฒน์ไปเยี่ยมแอมที่ทันทะสถานหญิงกลางเมื่อวันที่ห้า
พฤษภาที่ผ่านมาพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมจำได้ป่ะ
ทนายพัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์เองบอกว่า
หลังจากนี้แอมไม่อยากเจอใครแล้ว

ไม่ต้องมาแล้วคนที่จะเข้าไปหาแอมได้คือทนายพัฒน์คนเดียวเท่านั้น

เนี่ยวันนั้นยังพูดแบบนี้อยู่เลยอะค่ะ
แล้วปรากฏว่าล่าสุดให้สัมภาษณ์แบบนี้

คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภา
คมนะคะ ยืนยันเลยค่ะ
น้องแอมก็ได้แต่งทนายในชั้นศาลอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งไม่ใช่พักคนที่เข้ามาแทนเข้ามาทำเนี่ย

เราหมดหน้าที่แล้วเรามีหน้าที่ในแค่ชั้นพนักงานสอบสวนนะ
ตอนนี้มีคุณชินคุปไทยกรเข้ามารับผิดชอบทั้งหมด
ของแอมทั้งหมดไม่เกี่ยวกับคุณแพทย์
แล้วก็เลิกคอมเมนต์คุณแพทย์ได้แล้วค่ะ
เราไม่ได้เป็นทนายให้กับเขาแล้วนะคะ
แล้วก็ที่จะต้องชี้แจงอีกทีหนึ่งว่า

เนี่ยรู้จักกับแอมอะรู้จักแบบในเฉพาะเนื้องาน เพราะฉะนั้นน่ะไอ้ที่ก่อนกระทำความผิดหรือขณะกระทำความผิดอะ
ไม่ได้อยู่ในวงโคจรอะไรกับเขาเลย กรุณาอย่าลากเราลงต่ำไปด้วยนะคะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ

ลากเราลงต่ำไปด้วย
เนี่ยประโยคนี้จะกลายเป็นไฮไลท์
อ้าวแล้วก่อนหน้าที่เคยออกมาพูด
ทนายพัฒน์บอกหลังจากนี้ทุกคดีจะรวมมาไว้

ใช่ต่อให้จะมีมากกว่านี้ทนายพัฒน์ก็จะดูแลค่ะ
แล้ว ยังมีอีกคำนึงที่เธอบอกว่า

คดีนี้ถ้าไปสู่ชั้นศาลสนุก
เออ แล้วมีการบอกด้วยว่าตอนนั้นบอกแอมรออีกเท่าไหร่นะ
วันเดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งกัน

ประโยคอะไรต่างเหล่านี้ที่ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี

ทนายพัฒน์บอกว่าอ๋อแล้วฝากไปถึงทนายความด้วยกันด้วยนะคะ
วิพากษ์วิจารณ์ทนายความคนอื่นได้แล้วค่ะ
มันญาติทนายความเนี่ยไม่ใช่แค่ประชาชนกับทนายความด้วยกันนะคะ
ซึ่งทนายความกับทนายความด้วยกันก็ได้เหมือนกัน
คือหลังจากนี้มันอาจจะต้องแบบขีดเส้นเอาไว้แล้ว

ไม่ครับช่วงช่วงที่เป็นทนายของแอมอะ

จำได้ไหมที่น้ำแข็งแบบไปถามว่าแบบ
เนี่ยคนแบบคนมาด่าเราคนมาอะไรอย่างนี้
ทนายพัฒน์บอกว่าอ๋อก็ได้เลย
ตอนนั้นคือไปถามเรื่องที่อะไรนะไม่ตรงปก
ทนายพัฒน์บอกว่าไม่เป็นไรก็คอมเมนต์มาได้เลย

แต่ล่าสุดออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ
ซึ่งทนายพัฒน์บอกว่าหลังจากที่รู้ว่าแอมมีการตั้งทนายความคนใหม่เนี่ย
ซึ่งก็ทนายพัฒน์ก็แจ้งไปยังครอบครัวของแอมให้ทราบเรื่องแล้วล่ะค่ะ

แล้วสาเหตุที่แอมมีการตั้งทนายความคนใหม่เนี่ย
นายพัฒน์บอกว่าอันนี้ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร
แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแอมอาจจะไม่พอใจในการทำงานของทนายพัฒน์ก็ได้

เพราะจริงเราก็แบบไปไล่ไทม์ไลน์เหมือนกันว่า

ทนายพัฒน์เขาก็พยายามบอกค่ะว่ารู้จักกับแอมมาก็จริง
แต่ว่ารู้จักในแง่ของเหมือนกับเรื่องการทำงาน

คือมีคนไปโยงว่าทนายพัฒน์มีส่วนรู้อะไรเกี่ยวกับคดีด้วยหรือเปล่า
ทนายพัฒน์ก็ชี้แจงยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้
เกี่ยวกับการที่แอมไปก่อเหตุนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคดีของนางสาวแอมเนี่ยคุณผู้ชม

คดีนี้ดังขึ้นมาเพราะว่าการเสียชีวิตของคุณก้อย
หลังคุณก้อยเสียชีวิตได้สักห้าวันเนี่ย
ส่งไปหาผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนซีเลยนะของแอม
นี่คือพยานปากสำคัญครับ
ที่มาให้ปากคำกับตำรวจ
มีทรัพย์สินมีกระเป๋าของก้อยครับ

เป๋าก้อยป่ะ กระเป๋าหลุย เป๋าก้อย อืม เหรอ เป็นผ้าถักไหมพี่ ไม่ เฮ้ยมีโทรศัพท์เฮ้ย ยังไม่จับนะ

มีกระเป๋ามีโทรศัพท์มือถือ

นี่คือกล่องพัสดุที่ พยานปากสำคัญครับ
เอามามอบให้กับชุดคลี่คลายคดีนางสาวแอมฮะ ค่ะ
จำได้อยู่เลยว่ากระเป๋าหลุยใบนี้
เป็นกระเป๋าเดียวกันกับภาพในกล้องวงจรปิด
ตอนที่ท่าน้ำที่ก้อยจะไปปล่อยปลา
ที่ก้อยไปที่ท่าน้ำอะตรงนั้นคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยกระเป๋าใบเนี้ย เออ แล้วกล่องพัสดุเนี้ย
ถูกส่งมาให้พยานคนนี้ห้าวันคล้อยหลังจากที่ก้อยเสียชีวิตครับ
โอ้ เฮ้ยมันตรวจสอบกันได้นะ ใครเป็นคนส่งอะ นั่นน่ะสิเอ เออ
ตรวจสอบได้ แล้วไอ้กล่องนี้ไม่มีการเปิดมาก่อนเลยนะ
ประธานที่ปรึกษามูลนิธิวินวินครับเป็นคนที่พาพยานปากสำคัญคนนี้
มาเจอกับชุดคลี่คลายคดีแล้วก็อาสาเปิดกล่องพัสดุให้ดูพร้อมๆกันเลยครับ
ในถุงเนี่ยก็มีถุงดำในกล่องนะมีถุงดำมีถุงพลาสติกห่อสองชั้น
มีกระเป๋าแบรนดเนมใบหนึ่งกระเป๋าเงินสองใบ กระเป๋าใส่นำบัตรหนึ่งใบ
และเอกสารใบเสร็จรับส่งสินค้าที่มีชื่อผู้รับสินค้าคือก้อยครับ อ่า
แล้วก็มีมือถือเครื่องหนึ่ง ญาติของก้อยยืนยันว่าเฮ้ยทั้งหมดที่เจอเนี่ย ค่ะ
เป็นของก้อยจริงนะ เหมือนพี่น้ำแข็งบอกเลย
กระเป๋าใบนั้นคือกระเป๋าที่ก้อยมักจะสะพายเวลาไปข้างนอกเนี่ย
นี่ตอนไปทำบุญก็มีเหมือนกันค่ะวางอยู่ข้างข้างตัวก้อยเลยครับ
ประธานที่ปรึกษามูลนิธิวินวินบอกว่าพยานที่ได้รับพัสดุคนนี้
เป็นคนที่เคยให้ข้อมูลเรื่องขบวนการหวยทิพย์ รวมไปถึงเรื่องการออกรถป้ายแดงของแอมด้วย
แล้วพยานคนนี้เป็นคนที่แอมไว้วางใจเป็นคนที่แอมระบุให้เข้าไปเยี่ยมในเรือนจำได้ด้วยนะ
พยานรายนี้บอกว่าช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา มีพัสดุกล่องเนี้ย
ส่งมาที่บ้านของเธอในจังหวัดเพชรชบุรีแต่ปกติบ้านหลังนั้นเนี่ย
ไม่มีใครอยู่นะ เธอก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ
มันจะเป็นพัสดุเกี่ยวกับอะไรได้ทีมงานมูลนิธิวินวินก็เลยลงพื้นที่ไป
แล้วก็ไปเจอกับพัสดุกล่องนี้แล้วก็นำมาให้ ชุด คลี่คลายคดีครับใส่ ถุงมือ
กล่องพัสดุนี้ส่งมาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนตอน สิบหกนาฬิกา
ก้อยเสียชีวิตไปห้าวันแล้วก็ใช้บริษัทขนส่งเอกชนนะ
มีรายชื่อผู้ส่งเนี่ยชัดเจนมีเบอร์โทรด้วย อืม
ซึ่งที่อยู่ของผู้ส่งเนี่ย อยู่อำเภอธามกากาญจนบุรี ที่ไหนที่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะท่ามกากาญจนบุรีคือจริงๆอะ
ตอนนั้นตำรวจเคยไปค้นที่ท่ามกาคือบ้านพ่อกับแม่ของแอมนี่
ท่ามะกา คือเป็นบ้านของคนใกล้ชิดของแอมก็แล้วกัน ครับครับ
พยานรายนี้เข้าให้ปากคำกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับบิ๊กโจ๊กอะ
ก่อนจะออกมาเปิดเผยว่าช่วงที่พัสดุกล่องนี้ส่งมา
เจ้าหน้าที่โทรแจ้งว่าไม่มีการเรียกเก็บเงินค่าส่ง
และค่าสินค้าใดนะตัวพยานเองก็แปลกใจ
เพราะปกติเวลาส่งเวลาเธอสั่งสินค้าเนี่ย
เธอมักจะให้เก็บเงินปลายทางตลอด
ตอนแรกก็เข้าใจว่าส่งไปบ้านที่อยู่ปัจจุบัน
แต่คนส่งพัสดุแจ้งว่าจะนำไปไว้ที่ตึกใหม่
ซึ่งก็เป็นคอนโดตามที่อยู่บัตรประชาชนในจังหวัดเพชรชบุรี
ซึ่งพยานก็บอกว่าเธอไม่ได้อยู่ตรงนั้นนานแล้วนะ
ดีกว่า คือคือเรื่องนี้คุณผู้ชมที่มันมาเพิ่งเป็นข่าว
ทั้งที่บอกว่าส่งมาตั้งแต่เท่าไหร่นะสิบเก้าใช่ป่ะ
เพราะว่าที่อยู่ที่ไปส่งตัวพยานคนนี้ไม่ค่อยได้กลับไป ไม่ค่อยอยู่
ไม่ค่อยอยู่ดังนั้นก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจ
แล้วเพิ่งมาเจอพอเจอพัสดุมีการถ่ายคลิปเปิดกล่อง
ถามว่าทำไมต้องถ่ายคลิปคือปกติทั่วไปเลย
เวลาถ่ายสินค้าได้รับของมาจะมีการถ่ายคลิปเปิดกล่อง
เผื่อมีอะไรจะได้เป็นหลักฐานยืนยัน
แล้วพอเปิดมาเห็นว่าเป็นถุงดำก็เลยมีไปใส่ถุงพลาสติก
เพราะว่ากลัวเรื่องแบบมันจะเป็นหลักฐานสำคัญหรือเปล่า

มาดูความสัมพันธ์ของพยานคนนี้กับแอมดีกว่า
ตัวพยานเธอบอกว่าเธอรู้จักกับแอมตั้งแต่ปี
หกสาม เขาเคย ไปชักชวนร่วมลงทุนธุรกิจ ค่ะ
แล้วแอมเนี่ยแนะนำให้เธอไปกู้เงินธนาคารเพื่อจะมาลงทุน
เธอก็เอาสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนให้แอมไว้

เธอคาดว่าแอมเนี่ยน่าจะมีที่อยู่ของเธอจากเอกสารนี่แหละ
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมาคอนโดตัวเองเลยนะ
แล้วพอถามว่าเธอเคยโดนกระทำเหมือนเหยื่อรายอื่นๆหรือเปล่า
พยานคนนี้บอกว่าขอไม่ให้รายละเอียดดีกว่า

ตอนนั้นเธอไม่ทันได้ฉุกใจคิดนะว่า
จะโดนกระทำแบบเหยื่อรายอื่นของแอม
เธอบอกว่าถ้าจะให้เอาเรื่องก็ไม่มีหลักฐานแล้วเช่นกัน
และหลังจากที่เธอโดนกระทำเธอก็ไม่เคยไปเจอ
หรือว่าไปไหนกับแอมสองต่อสองอีกเลยครับ
ไปฟังพยานปากสำคัญคนนี้หน่อยครับ
เห็นจ่าหน้าเนี่ยมันมาจากอำเภอท่ามะกา ค่ะแล้วก็ชื่อผู้สูงเราไม่รู้จัก ค่ะ อ่าแล้วแล้วกับส่วนคุณแอมเองคุณผู้หญิงรู้จักไหม รู้จักในฐานะอะไรคุณผู้หญิง ก็ก็รู้จักนะ ก็ก็รู้จัก
ในฐานะที่ที่เขาก็ไปมาหาสู่แล้วก็เคยแบบชวนไปทำ
คล้ายๆกับว่าเป็นเป็น ลักษณะกู้เงินธนาคารไหมอะไรอย่างเงี้ยของน้องเขาจะแนะนำให้คนที่ส่งเป็นชื่อที่เราไม่รู้จัก แล้วคนรับเป็นใคร
นี่แหละครับพยานคนนี้บอกว่าชื่อคนรับเนี่ยเป็นชื่อเธอ

สินในกล่องพัสดุก็เป็นของก้อยนี่แหละ
ก่อนหน้านี้ตำรวจพยายามหาหามาพักหนึ่งแล้วนะหาไม่เจอ ประกอบกับแอมก็ให้ข้อมูลว่าไอ้ของทั้งหมดนั้นเอาไปทิ้งหมดแล้ว มันก็เลยชัด
เจนไงว่าที่ผ่านมาแอมให้การเป็นเท็จครับ จากการตรวจ
พบว่ากล่องพัสดุกล่องนี้มีการส่งหมุนเวียนไปในหลายจังหวัด
ก่อนจะมาลงเอยที่จังหวัดเพชรชบุรีเป็นที่สุดท้ายเลย

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มองว่าคนร้ายเนี่ยมีวัตถุประสงค์

ที่เกี่ยวกับการรับและส่งพัสดุกล่องนี้มาสอบประคำทั้งหมดครับ
วันนี้เนี่ยจะพาพยานปากนี้ไปพูดคุยกับแอมในเรือนจำ

เพื่อถามเรื่องทรัพย์สินของก้อยนี่แหละ

ตำรวจจากสภ.ธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
นำตัวพยานมาเพิ่มอีกสองรายมาสอบปากคำ
ก็คือน้องชายและน้องสะพ้ายของแอม
โดยน้องสะพ้ายของแอมเนี่ย เห็นว่าเป็นคนส่งกล่องพัสดุ

แล้วต้นทางก็นี่แหละอย่างที่บอกคือมาจากอำเภอธามกาครับ
แล้วแอมทิ้งเงินค่าส่งพัสดุให้สองร้อยบาท
เพื่อจะส่งมายังบ้านหลังนั้นในจังหวัดราชบุรีเมื่อ สิบเก้า เมษายน
แต่บ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่ครับ

ที่แรกคิดว่าจะแบบว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย
เพราะว่าวันนี้วันศุกร์ใช่ป่ะพี่จำได้ใช่ไหม
ที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าวันศุกร์นี้จะร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
สงสัย บิ๊กโจ๊ก อาจจะต้องขยายเวลาใน บางส่วนแต่พอมี มาอย่างนี้ปุ๊บเออ